อีกเรื่องหนึ่งเรื่องชีวิตของคนเร่ร่อน
ที่เราติดตามมาตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับ
วันนี้จะเป็นเรื่องราวของคนเร่ร่อนคนหนึ่ง
ปัจจัยชีวิตทำให้เขากลายเป็นคนเร่ร่อน
ชีวิตที่พลิกผันแบบนี้เขาก็ไม่ได้ตั้งใจ

แต่ท้ายที่สุดเมื่อกลายเป็นคนเร่ร่อน

เขาก็ยังช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วย
ชีวิตของเขาพลิกผลันกลับมาเป็นคนปกติได้นะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานในช่วงแรกนี้เลยครับ
ผมผิดหวังทั้งชีวิตแล้วก็การศึกษา
ผมก็เลยแบบขอพ่อนะว่าขอไปอยู่ด้านนอก
แล้วผมก็มาทำงานพวกบริษัทพวกอะไร
เสร็จแล้วแบบผมเป็นคนไม่ยอมคน
ผมก็อยู่กับพวกบริษัทไม่ได้
ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราทำอะไร
ที่เราจะอยู่อย่างสบายๆอิสระของเรา
ผมก็เลยมาใช้ชีวิตอยู่ที่สนามหลวงเนี่ย

จากคนที่มีการศึกษาระดับอนุปริญญา
วิทยาลัยครูเอกพละศึกษา
กลับพลิกชีวิตตัวเองมาเป็นคนเร่ร่อน
อาศัยข้างถนนเป็นที่พักพิงมานานกว่าหกปี
จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในวันที่ลุงเครา

โชคดีที่ได้กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
รับลุงเคราวมาอยู่ในความดูแล

ทำให้ลุงเครารู้ว่าตัวเขาเองยังมีค่า
ผมมีที่พักมีอาหารมีอะไรครบ

แล้วผมก็จากนั้นผมก็ได้เริ่มว่า
พัฒนาตัวเองจากที่ว่าคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แต่ตอนนี้ผมช่วยคนได้แล้ว

เราก็คิดว่าคนที่แย่กว่าเรายังมีเยอะ
ผมก็เลยพยายามจะช่วยเท่าที่ผมช่วยได้ครับ
ความช่วยเหลือของบ้านมิตรมัยตรี
ทำให้สังคมได้คนที่มีจิตสาธารณะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน
โดยลุงเคราถูกส่งไปที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนนทบุรี
ที่นี่ลุงคราวถูกปรับทัศนคติทางความคิด
ให้รู้จักคุณค่าของตัวเอง
และใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่
ช่วยเหลือสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียว
ปีห้าแปดเนี่ยพี่เขาประสบอุบัติเหตุ
โดนคนทำร้ายจากบริเวณที่ท้องสนามหลวง
ที่แกเป็นที่พักของแกอยู่นะคะ
แล้วก็มีอาการบาดเจ็บค่อนข้างรุนแรง

บ้านมิตรไมตรีก็ส่งมาที่เราเพื่อที่จะให้เราให้การรักษาพยาบาลต่อ
แล้วก็ส่งพี่เขาเข้ากระบวนการการรักษาพยาบาลต่อเนื่องนะคะ
พอแกหายแล้วแกก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ต่อ
โดยการที่จะเป็นผู้ช่วยพ่อบ้าน
ในการที่จะดูแลกลุ่มผู้ป่วยแล้วก็ผู้สูงอายุที่อยู่ในหอพักนะคะ
พี่เขาก็จะเป็นคนเข็นรถยกผู้ป่วยอาบน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ทำให้พี่เครามีชีวิตที่มีประโยชน์กับผู้อื่นในการที่มาอยู่ที่นี่
เขาก็จะได้ช่วยคนอื่นที่ ไม่สามารถช่วยตัวเองได้
แล้วก็สร้างศักดิ์ศรีในคุณค่าของตนเอง
หลายครั้งที่ได้คุยกับพี่เครานะคะก็จะพูดบอกว่าเขาสงสารคนที่ ถูกครอบครัวทอดทิ้งนะคะ
ในเมื่อเขาเป็นคนที่จะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้แม้จะไม่ได้มากนัก
แต่พอมาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาได้รับการดูแลอย่างดีเขาแข็งแรงขึ้น
ได้รับการปรับพฤติกรรมเชิงบวกนะคะ
เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะช่วยคนอื่นที่เป็นผู้ที่ลำบากกว่าเขา

ลุงคราวไฟฝันที่จะมีธุรกิจค้าขายเล็กของตัวเอง

ด้านการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้

เพื่อนำไปขายตามสถานที่ต่างให้แก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ทิ้งท้ายนี้ลุงคราวยังแนะนำแนวทางดีให้กับคนเร่ร่อน
ลองเข้ามาสัมผัสบรรยากาศที่บ้านมิตรมัยตรีดู

ยังได้แนวคิดดีในการใช้ชีวิตอีกด้วย
เขาไม่คิดจะพัฒนาตัวเองเพื่อช่วยเหลือตัวเองนะ
คือ จะอยู่แบบเร่ร่อนอย่างเดียวผมว่ามาอยู่ที่นี่ดีกว่า
คือถ้าเกิดคุณมีความสามารถอะไรบ้างนิดหน่อย
ที่นี่ก็ช่วยส่งเสริมดีครับ
อย่างผม หลังจากผมหายบาดเจ็บผมมี อาชีพผมอยู่แล้วก็
ตอนนี้ก็อำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่เรื่อง ผมจะออกไปซื้อหา
เพราะว่าผมก็มีคนที่อุดหนุนอยู่ผมอยู่อีกจุดหนึ่ง
เขาก็ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์นะครับ ข่าว
ไทยรัฐทีวี รายงาน